มาดูความคืบหน้าการติดตามหาตัวน้องพาคินนะคะ
เด็กชายอายุหนึ่งปีกับอีกหกเดือนที่หายตัวไปจากบ้าน
หลังจากที่บอกคุณพ่อว่าจะไปเล่นกับสุนัขอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
การค้นหาผ่านไปห้าวันแล้วยังไร้วี่แววอยู่เลยนะคะ
และในช่วงห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสข่าวหนึ่งบอกว่า
น้องหายไปเนี่ยไม่ได้หายไปไหนหรอก
แม่นั่นแหละขายลูกกินแล้วแม่ก็มาโมเมแจ้งความเท็จนะคะ
คุณแม่ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะวันนี้บอกว่า
คนเป็นแม่ใครจะไปทำแบบนั้นได้ตัวเอง
ตอนนี้จิตใจเด็กคิดเพียงอย่างเดียวว่าอยากจะให้เจอลูก
ก็คือยังมีความหวังอยู่ตลอดนี่นะคะ

เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนก็ระดมกำลังเร่งค้นหา
ทั้งทางบกก็คือบริเวณรอบบ้าน
และทางน้ำก็คือคลองชลประธานแถวบ้าน
แต่ว่าสรุปผ่านไปห้าวันยังไม่เจอตัวเด็กเลยนะคะ
และยังไร้วี่แววอีกด้วย
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของน้องพาคินวันนี้
ชาวบ้านใกล้เคียงมารอดูการทำงานของ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตั้งแต่ช่วงสายเลยนะคะ
บางคนก็ลงมือช่วยบางคนก็ให้กำลังใจ
ชุดพนักงานสืบสวนเนี่ยเขาแบ่งกำลังกัน
ลงพื้นที่ตามหาตามเบาะแส

รวมทั้งสอบปากคำญาติของเด็กอย่างละเอียด
เพื่อแกะรอยสืบหาความเชื่อมโยง

ขณะที่นางสาวอารยาขัวลำหานแม่ของน้องพาคิน
ออกมาชี้แจงกระแสข่าวลือ
ที่บอกว่าแม่นั่นแหละมีส่วนรู้เห็น

หรือข่าวลือว่าขายลูก
เมื่อวานนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวมาสอบสวนนานหลายชั่วโมง
คือตำรวจก็จะต้องทำงานอย่างรัฐกลุ่มนะคะ
มีข่าวอะไรมาตำรวจก็จะต้องนำตัวคนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวน
คือเอาแม่มาพูดคุยกับเรื่องกับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นนี้แล้วนะคะ
แม่ยืนยันกับตำรวจบอกว่าไม่เป็นความจริง
ไม่สามารถห้ามความคิดใครได้
ส่วนตัวได้ให้ข้อมูลไปตามความจริงกับตำรวจหมดแล้ว
ยังมีความหวังด้วยซ้ำตัวเองเนี่ยมีความหวังว่าลูกชายจะยังคงปลอดภัยดี
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ระดมค้นหาอย่างเต็มที่แล้ว
ก็ยังไม่พบศพก็คือยังไม่ปรากฏว่าเสียชีวิต
ส่วนปัญหาในครอบครัวไม่มีอะไรนะคะคุณแม่บอก
ตัวเองเนี่ยทำหน้าที่เลี้ยงลูกสองคนสามีไปทำงานหาเงินที่กรุงเทพ
ไม่คิดจะทำให้ลูกหายเพื่อเรียกร้องความสนใจจากสามีแน่นอนค่ะ

ถ้าเหมือนกับที่มีข่าวว่าทำไมแม่ไม่ร้องก็
มันก็จะให้ร้องตลอดมันก็มันก็ไม่ไหวอะ
เพราะว่าเรายังมีความหวังว่าเราจะเจอน้องอะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข่าวลือออกมานี่แม่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแน่
ไม่ไม่ไม่เป็นความจริงก็แม่ก็ลูกสองคนแล้วเนอะ
แม่ก็รู้ว่ามันเป็นยังไงไง
สำหรับตัวเราเองแล้วก็สามีอย่างนี้ครับมันมีมีปัญหาใดอะไรกันไหมครับ
เราไม่มีปัญหากันคือตัวแม่จะเป็นคนที่เลี้ยงดูน้อง
ส่วนประเด็นที่มีบอกว่าแม่มีการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า

ไม่มีคนคนบ้าที่ไหนหรอกทำแบบนี้
อยากจะดังแบบนี้มันไม่ใช่
กระแสข่าวที่บอกว่าคุณแม่มีส่วนรู้เห็น
ในการหายตัวไปของน้องพาคินส่วนหนึ่ง
มันก็มาจากประเด็นที่ลูกชายคนโต
ก็คือลูกชายที่อายุเจ็ดขวบเนี่ย
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่าวันที่น้องหายตัวไปเนี่ยเห็นมีรถมารับน้องพาคิน
เรื่องนี้พอกลับไปถามคุณแม่นางสาวอารยาบอกว่าน่าจะเป็นความคิดของลูกชายนะ
ลูกชายคนโตที่พูดเอาเองมันไม่เป็นความจริงไม่มีรถคันไหนมารับช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
แม่ยืนยันแบบนี้จากนั้นรองสารวัตรสอบสวนสพท่ายางเชิญตัวพ่อและพี่ชายของน้องพาคิน
ก็คือพี่ชายที่อายุเจ็ดขวบมาสอบสวนที่สพท่ายาง
โดยมีนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมเพชรบุรี
เป็นผู้ร่วมสอบสวนด้วยเนื่องจากคำให้การของพี่ชายของน้องพาคินเมื่อวานนี้
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการวิเคราะห์อยู่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นความจริงหรือไม่
นี่คือการทำงานของตำรวจนะคะต้องทำงานอย่างรอบด้าน
อะไรที่เป็นกระแสข่าวตำรวจก็จะต้องสอบสวนให้ทุกอย่างนี้มันกระจ่าง
แต่สรุปสุดท้ายแล้วคุณแม่ยังมีความหวังนะคะ